ที่ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอไปพักนึงแล้วล่ะ
ที่ว่ามีน้องนักศึกษาคนหนึ่งชื่อน้องมาย

น้องเป็นตัวแทนขายกล้องที่

แต่ปรากฏว่าน้องเนี่ยถูกที่เป็นเจ้าของร้านหลอกมาอีกทีนึง

แต่น้องเป็นคนรับเงินแล้วก็โอนต่อให้ร้านค้า

โอ้โหแล้วคนที่สั่งซื้อไปก็มาทวงกับน้องไง

เพราะดีจริงตอนนี้มีคนช่วยเหลือแล้วนะคะ
มีคุณน็อตวรริสแล้วก็มีเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้าน
มาช่วยเจรจาแล้วก็ช่วยเหลือน้องค่ะ

ดารานักแสดงและนายอัครรัฐนิติพลหรือกล้อง

พร้อมช่วยเจรจากับคู่กรณีของน้องมายค่ะ
นักศึกษาชั้นปีที่สองมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง

ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าทางร้านไม่ยอมจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้า
น้องเนี่ยถูกคมคูว่าจะทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ถูกประจานที่มหาวิทยาลัยด้วย
น้องมายเล่านะคะบอกว่าก่อนที่จะเกิดเรื่องทั้งหมดเนี่ย

ซึ่งราคาถูกกว่าท้องตลาด

พอสั่งซื้อไปน้องก็ได้สินค้าตามที่สั่ง

สั่งแล้วได้จริงราคาถูกจริง
เลยตัดสินใจที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายกล้อง
ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา
คือน้องบอกว่าน้องเองก็อยากจะทำงานหาเงิน

แล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีของน้องมาย
จากนั้นน้องมายจะหักค่าขายห้าร้อยบาทเอาไว้
โอนเงินที่เหลือทั้งหมดส่งให้กับร้านค้า
แต่ปรากฏว่ามีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
มีปัญหาก็คือว่าลูกค้าไม่ได้กล้องตามที่สั่ง
น้องเนี่ยโอนเงินให้ร้านค้าทุกครั้งนะ
แต่ร้านไม่ส่งของให้ลูกค้า

เพราะว่าต้นทางแรกที่ลูกค้าโอนมาก็คือ

ใครที่คิดจะลงทุนดีแล้วนะ

ต้องใช้วิจารณญาณและสังเกตให้ดีค่ะว่า
จะลงทุนอะไรดูความน่าเชื่อถือ
ระวังที่จะไปเจอมิจฉาชีพแบบที่เธอเจอ

พอรู้เรื่องเนี่ยเขาเห็นใจนะ
แล้วก็เห็นถึงความขยันหมั่นเพียนในการทำมาหากินเลี้ยงครอบครัว
แล้วก็ความสามารถในงานด้านการขายของน้องมาย
ตัดสินใจยื่นมือเข้าช่วยเหลือแล้วก็เจรจากับผู้เสียหายให้
รวมถึงยังมอบเงินเคลียร์หนี้สินให้บางส่วนด้วย
นายครัฐบอกว่ารับน้องมายมาร่วมทำงานด้วยแล้ว
เพื่อที่น้องเนี่ยจะได้มีงานทำในการที่จะหาเงินใช้หนี้สินกับผู้เสียหายต่อไปค่ะ
คุณน็อตวรริสเนี่ยน่ารักนะ
ถ้าคุณผู้ชมจำได้ย้อนกลับไปหลายปีแล้ว
เคยถ่ายละครกับคุณเคนธีรเดชแล้วก็เป็นลักษณะของการนั่งบนเรือ
แล้วก็คุณเคนนั่งด้วยแล้วก็คุณน็อตอยู่บนเรือด้วย

เรือเนี่ยพุ่งไปจะชนสะพาน ค่ะ
คุณน็อตวรริสเนี่ยเอามือไปบังหน้าคุณเคนธิรเดชเอาไว้

แต่คุณคิดดูถ้าโดนหน้าคุณเคนธีรเดชอะ
ใช่แล้วมันมีภาพเห็นจังหวะคือคุณน็อตช่วยเพื่อน

แล้วคนทำธุรกิจด้วยกันก็เห็นใจไงก็อยากจะช่วยน้องนะคะ